บอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
น่าจะจริงนะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
งานของเขาคือการรับมีด
และเดินทางไปทั่วประเทศ
ฟังรายได้นะคะวันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท
แล้วเขาบอกว่าอาชีพของเขาดีจังเลย

จอดไหนนอนนั่น จอดไหนนอนนั่นเนี่ยค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะมาจาก ด่านซ้าย จังหวัด เลยค่ะเปิดกลางนอนอย่างนี้เลย
ขออภัยค่ะทีมข่าวของเรามาจากจังหวัดเลย
เพื่อมาพูดคุยกับนายสุภาชัยจินโจหรือว่าลุงแพทย์
อายุไม่ได้มากนะสี่สิบแปดเองนะคะ
มีอาชีพรับจ้างรับมีดกันไกลและปัตตาเลี่ยน
ลุงแพทย์เล่าว่ายึดอาชีพนี้มาสี่ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ปักหลักอยู่ที่บางแสนชนบุรี
พอสองปีก่อนเริ่มไฟฝันว่าอยากไปท่องเที่ยวทั่วประเทศ

ก็เลยตัดสินใจดัดแปลงรถสามล้อให้เป็นรถเคลื่อนที่
เพื่อที่จะตระเวนรับมีดรับกันไกลรับแบตเตอเลี่ยนทั่วประเทศ
ภายในรถคันนี้มีการติดตั้งเครื่องมือครบค่ะ

ไปได้ทั่วประเทศเลยทีนี้ แล้วก็ทำรายได้ในตามสถานที่ที่ตัวเองไปอะค่ะ ไปได้จริง
ได้วันละ หนึ่งพันถึงสามพัน บาท
เขาบอกว่าเท่ากับว่าตอนนี้เขามีงานทำมีเงินใช้มีเงินเก็บ
และได้เที่ยว โอ้โห ตามที่ตั้งใจไว้เลย ค่ะ
ค่ำไหนนอนบนรถคันนี้ไปจอดตามโรงพักหรือตามชุมชน
บางทีก็จอดนอนตามวัดไม่จำเป็นต้องค้างคืนในโรงแรม
ประหยัดเงินแถมเวลาไปไหนมาไหน
ก็จะมีคนจำนวนไม่น้อยเข้ามาพูดคุยมาสอบถามมาขอถ่ายรูป

แล้วถ้าใครอยากเรียกใช้บริการสอบถามได้ที่หมายเลข
ศูนย์ หก สาม เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า หก สาม เก้า สอบถามลุงแพทย์เลยตอนนี้ลุงแพทย์ถึงไหนแล้ว

เดี๋ยวจะเห็นนี่รับคมบางแสน
แต่ทีนี้เขาก็จะบอกความเคลื่อนไหวไงคะว่าเขาเดินทางถึงไหนแล้ว
ผ่านตรงไหนนะ

ดูเมื่อกี้สักครู่เนี่ยรับมีดแล้วมีดคมกริบแน่นอน
ใสมากอะค่ะกันเมื่อกี้